เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมา การไฟฟ้านครหลวงแถลงถึงความสำเร็จ
หลังจากธนาคารโลกจัดอันดับให้ไทยอยู่ที่ หก ด้านความสะดวกในการขอใช้ไฟฟ้าจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลก
กฟนยังประกาศยกระดับคุณภาพอย่างต่อเนื่องด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย
มีความสะดวกรวดเร็ว กฟน.ยังมีแผนยกระดับงานบริการอย่างต่อเนื่อง
เช่น การจัดอบรมการติดตั้งไฟฟ้าแก่ภาคเอกชน
ตลอดจนขยายการติดตั้งระบบสายไฟฟ้าใต้ดิน
เพื่อให้กรุงเทพเป็นมหานครไร้สายที่มั่นคงทางพลังงาน